กระบี่มีชายโรคจิตอารวาส
ขี่รถจักรยานยนต์เอาผ้าปิดบังใบหน้า
ออกตามหาเหยื่อนะครับไล่จับของสงวนของผู้หญิง
เช้าตรู่เลยนะแล้วมันไม่ใช่เป็นที่ที่เปลี่ยวเลยนะ
ผู้หญิงยังโดนแบบนี้เลยทีนี้เขาก็เลยกลัวกันหมดเลยนะครับ
เพราะว่าพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ถือว่าเป็นภัยต่อสังคม
โดยนางสาวชะดาพรมัยหมาดอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นพนักงานบันทึกข้อมูลของสำนักงานตำรวจตรวจ
คนเข้าเมืองจังหวัดกระบี่หรือว่าตมกระบี่
เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสพเมืองกระบี่
หลังจากที่เธอเจอประสบการณ์ระทึก
โอ้โหเมื่อวานนี้เองในช่วงเช้า

แวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
พอซื้อของเสร็จกำลังเดินมาที่รถจักรยานยนต์ของเธอ
กำลังจะก้าวเท้าขึ้นรถจักรยานยนต์ของเธอแล้วนะ
ที่จอดอยู่หน้าร้านปรากฏว่ามีคนร้ายเนี่ย
เป็นชายวัยกลางคนล่ะครับเดินอ้อมมาจากด้านหลังตัวเธอ
แล้วใช้มือของเขาล้วงมาจับอวัยวะเพศของเธอ
จากนั้นชายคนนี้ซึ่งใช้ผ้าปิดบังใบหน้านะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้สร้างความหวาดกลัวให้กับเธอเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุพอผู้ชายคนนี้อ้อมมือมาจับของสงวนของเธอ
เธอรีบเอามือปัดป้องออกเลยนะ
ค่ะต้องตกใจสุดขีดคุณมาระยะประชิดขนาดนั้น
ใช่นะครับแล้วผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้าแท้หน้าร้านสะดวกซื้อ
คนมาซื้อของก็เยอะคนก็แยะนะครับ

เร่งติดตามชายคนดังกล่าวมาดำเนินคดีโดยด่วน
เพราะถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เป็นภัยต่อสังคมนะครับ

อยากให้เขาแบบให้ผู้หญิงระวังตัวให้มากขึ้น
เพราะว่าสังคมสมัยนี้อันตรายมาก
มันร้ายกว่าที่พวกหนูคิดอะค่ะ
อยากจะให้ทางตำรวจดำเนินการยังไงครับก็อยากให้เขา

ค่ะเพราะว่ากลัวว่าโดนกับตัวเองแล้วก็ไปโดนกับคนอื่นอีกค่ะ

จับมาให้ได้ตีมือซะให้เขตตีมืออย่างเดียวเหรอ